เรื่องของพระคิ้วดกที่นั่งรถแท็กซี่
จุดสุดท้ายเนี่ยหายไปเลยค่าโดยสารแต่ละวันที่เขาไปส่งแต่ละที่แต่ละที่เนี่ย
เกือบสองพันนี่ไม่ได้เงินกันเลย
วัดวัดสุดท้ายหายเงียบเลยนะก็เลยแจ้งความแล้วก็ตามหากันอยู่
สุดท้ายตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับเป็นพวกมิจฉาชีพจริงจริงด้วย
ไม่ใช่พระใช่ไหมไม่ใช่พระนะฮะตระเวนไปตามวัดต่างต่าง
ไปขโมยตู้ไปขโมยเงินบริจาคบ้าง ไปหลอกพระที่วัดบ้าง
ว่าจะขอเงินไปทำบุญวัดนู้นวัดนี้ พระแต่ละวัดไหนที่เขาหลงเชื่อ
เขาก็ให้เงินมาบ้างเนี่ยฮะจับได้แล้วครับคนนี้ครับ
หลักถงหลักฐาน เสื้อผ้าอุปกรณ์ที่ใช้ครบหมด เนี่ย ค่ะ
ยกมือไหว้พี่แท็กซี่ไปทีหนึ่งนะครับผู้ชายคนนี้ชื่อนายดรัสวินคำแบบ
อายุสามสิบสองปีเป็นชาวจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะของกลางก็มีชุดผ้าไตรจีวรหนึ่ง
ชุดมีย่ามหนึ่งใบมีกระเป๋าสีดำแล้วก็สีน้ำตาลอย่างละใบ
หน้ากากอนามัยลายการ์ตูนที่ใช้นั่งแท็กซี่อะนะฮะ
มีด้วยนะครับหนึ่งอันเจอมีแว่นตาดำอีกหนึ่งอัน
แต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์นะครับนี่ผิดข้อหานี้ด้วย
แล้วก็เรื่องอื่นอีกเยอะแยะไปหมด ตำรวจไปตามจับได้ที่ห้องเช่าในซอยลาดพร้าวเก้าสิบเอ็ดนะครับ
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่สพปากเกร็ดนะฮะจุดที่แท็กซี่เขาโดนเชิดเงินไป
ไม่ยอมจ่ายเงินแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ เห็นไหมนี่พี่แท็กซี่บอกโอ้โหมาดูกล้องวงจรปิดในรถผมตอนหลังเนี่ย
เพิ่งมาจับพิรุษได้ว่าทำไมคิ้วหนาเหลือเกิน ใช่ตอนแรกก็ไม่เอกใจก็นึกว่าพระจริง
คิ้วดกดำเหลือเกินผมก็ยังมีดำอยู่ ใส่หน้ากากอนามัยลายการ์ตูนอีกนี่ฮะ
นายดรัฐวินบอกว่าเขาคือคนที่แต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์จริง
แล้วก็ว่าจ้างนายเกียรติศักดิ์สุบิน โชเฟอร์แท็กซี่วัยสามสิบเก้าปีจากวัดสร้อยทอง
พระรามเจ็ดให้ไปส่งตามวัดต่างหลายแห่งในเขตพื้นที่ปากเกร็ด
แล้วสุดท้ายเนี่ย ไปอยู่ที่วัดผาสุกมณีจักรนะฮะ ออกอุบายกับนายกิติศักดิ์ว่าจะเข้าไปบอกบุญกับญาติโยมในวัด
แล้วก็หายตัวไปเลยแต่วันนั้นทั้งวันเนี่ยตระเวนไปเก้าวัดค่าโดยสารตามมิเตอร์ของเขาเนี่ย
ขึ้นไปหนึ่งพันแปดร้อยเก้าบาท แล้วก็มีแท็กซี่คันอื่นที่เขาบอกว่าโดนแบบนี้เหมือนกันนะฮะ
ตระเวนแบบนี้เหมือนกันแล้วก็จุดสุดท้ายหายไปไม่จ่ายเงิน
สาเหตุที่ทำแบบนี้นะครับนายดรัสวินบอกว่า ตระเวนไปตามวัดต่างโดย นั่งแท็กซี่ไปแล้วไม่จ่ายเงินเขา
ทีแรกเนี่ยอ้างว่าแค่ไปไหว้พระเฉย ผมชอบไหว้พระ
สุดท้ายแล้วพอเค้นสอบหนักเข้าเจ้าตัวรับสารภาพครับว่าก่อนหน้านี้เคยบวชเป็นพระมาก่อน
ทีนี้ก็เห็นว่าเออเป็นพระนี่ก็หาเงินได้แบบมีรายได้ดีหาเงินง่ายนะฮะ
ก็เลยไปซื้อจีวอนมาห่มเป็นพระแล้วก็ตระเวนไปตามวัดต่าง
เพื่อเข้าไปขโมยเงินในตู้บริจาคนะฮะถ้าเกิดว่าสบโอกาส
หรือไม่ก็เงินตามถังเรียรัยต่างต่างส่วนนายเกียรติศักดิ์คนขับแท็กซี่นะครับ
บอกว่าดีใจมากที่จับตัวคนร้ายได้ต้องขอบคุณตำรวจที่ทำงานอย่างรวดเร็ว
พร้อมกับบอกไปยังผู้ก่อเหตุว่าอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
โดยเฉพาะคนหาเช้ากินค่ำ
แล้วมีคลิปหลักฐานเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด

แล้วเดินเข้าไปถึงกุฏิพระ

บอกว่าเนี่ยมาจากวัดนู้นวัดนี้
ผมจะมาขอเรียรายเงิน

บางวัดก็ขอหลักร้อย

บางวัดนี่ก็คือพระบางที่บางวัดท่านก็มีเมตตาไง ค่ะ

ท่านก็แบบให้ไปสักร้อยนึงแบบนี้ก็ได้ไป

และผู้ต้องหานี่ไม่ต้องสืบเลยครับมีประวัติต้องโทษ
คดีรักทรัพย์มาแล้วนะแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์ก็เคยถูกจับมาแล้ว
ยาเสพติดก็ถูกจับมาแล้วถูกจำคุกที่เรือนจำมาแล้วนะฮะ
พ้นโทษเมื่อสิบเก้าพฤษภาคมปีห้าเก้า
ตอนนี้ก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วนะครับ
ใครคิดว่าเคยตกเป็นเหยื่ออีกก็ไปแจ้งความเพิ่มเติมได้

หาเงินง่ายก็ทำแบบนี้อยู่เรื่อย